ทุกผู้ชมครับที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ
มีเหตุการณ์ที่โอ้โหต้องบอกว่าไม่น่าเชื่อ
คือมีผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบหกปีนะ
เขาก็คบกับหญิงสาวคนหนึ่งมาสักห้าเดือน
แต่ฝ่ายสาวนี่เขาจะไม่อยากคบด้วยแล้ว
เริ่มตีตัวออกห่างแล้วมีโปรกประวัติยาเสพติดไว้เยอะแยะไปหมด
เนี่ยฮะ ไปหาที่บ้าน ผู้หญิงเขาไม่ออกมาด้วยเขาไม่ออกมาเจอ
ก็เลยนั่งรอรอไปรอมาชักปืนยิงพี่ชายกับหลานชายเขาบาดเจ็บ
แล้วก็จับเป็นตัวประกันขึ้นรถมาด้วยนะจะหนีตำรวจ

นี่ฮะ ยอมนี่มึงก็ยอมนี่ ออกไปที่ ออกไปก่อน ออกไป นี่เป็นช่วงสุดท้ายที่ระงับเหตุแล้วก็ควบคุมตัวไว้ได้นะครับ
นายพิมลศักดิ์จันทรัฐอายุยี่สิบหกปีเป็นชาวจังหวัดตรังนะครับ
พยายามจะขับรถหลบหนีตำรวจหลังจากก่อเหตุ
ใช้ปืนยิงคนบาดเจ็บไปสองคนนะฮะ

ห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่สี่ที่
ตำบลราวัยอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะครับ

วันนี้ตำรวจสพฉลองได้รับแจ้งจาก
นางสาวเพ็ญนภา อายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับ
ที่ เป็นแฟนกับนายพิมลศักดิ์
แต่ตอนนี้ต้องใช้คำว่าอดีตแฟนแล้วล่ะนะ

เขาก็แจ้งว่านายพิมลศักดิ์เนี่ยบุกมาที่บ้านใช้ปืนยิงพี่ชายกับหลานชายของเขาจนบาดเจ็บ
แล้วก็กักตัวพี่ชายกับหลานชายไว้ในบ้านเอาเป็นตัวประกัน
ตำรวจก็มาต้องมาปิดล้อมเกลี้ยกล่อมให้วางอาวุธให้ออกมามอบตัว
แต่ว่าระหว่างที่กำลังปิดล้อมเกลี้ยกล่อมกันอยู่นายพิมลศักดิ์ ผู้ก่อเหตุ
นะครับ ก็พยายามขี่จักรยานยนต์จะออกจากบ้านพัก แล้วก็พาคนบาดเจ็บทั้งสองคนไปด้วยนะ เอาไปเป็นตัวประกัน
พอเห็นตำรวจปิดล้อมอยู่นะฮะก็เลยลงจากจักรยานยนต์นะครับ ย้อนเข้ามาที่บ้านเนี่ย
ขับออกมาจากบ้านโดยมีคนเจ็บที่ถูกยิงสองคนอยู่ในรถด้วย ค่ะ จับเป็นตัวประกัน
แล้วก็ระหว่างที่ขับออกมาจากซอยในหมู่บ้านแล้วเห็นรถขวางทางนะครับ
ก็พยายามจะใช้ปืนยิงใส่รถที่ขวางทางยิงออกไปสามนัด
ขณะนั้นคนเจ็บที่อยู่ในรถสองคนเขาก็ช่วยกัน แย่งปืนจากนายพิมลศักดิ์จนเกิดการชุลมุนเกิดขึ้น
แล้วก็คือภาพนี้ รถจอดตำรวจก็บุกเข้าชาร์จแล้วก็ควบคุมตัวจับกลุ่มตัวไว้ได้
ในรถกระบะนี่มีปืนพกจุดสี่ห้าหนึ่งกระบอกกระสุนปืนด้วยยี่สิบห้านัด
มีปืนจุดสองสองอีกนะครับเป็นกระสุนนะฮะอีกสี่นัดมียาบ้ามีกัญชามียาไอซ์ ครบเครื่องเลย
มีเครื่องชั่งด้วยโอ้โหเครื่องชั่งดิจิทัลอีกหนึ่งอัน
อยู่ในกระเป๋าสะพายสีดำของนายพิมลศักดิ์นะครับ
จากการสอบสวนไล่เลียงแล้วเนี่ย นายพิมลศักดิ์เขารู้จักกับนางสาวเพ็ญนภานะฮะ
รู้จักกันทางเฟซบุ๊กแล้วก็คบหาเป็นแฟนกันได้สักห้าเดือน
แต่นายพิมลศักดิ์เป็นคนมีอารมณ์ร้อนชอบทำร้ายร่างกาย
มีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนางสาวเพ็ญนภาเขาก็เลยขอแยกทาง
ไม่ขอคบแล้วนะครับ ขอตีตัวออกห่างแต่ว่านายพิมลศักดิ์ไม่ยอมเลิกฮะ
พยายามโทรหานะครับพอติดต่อไม่ได้เพราะว่าตัวเองเนี่ยอ่า
อยู่ที่จังหวัดตรังค่ะก็เลยขับรถมาเมื่อคืนนี้
มาหานางสาวเพ็ญนภาที่บ้านที่ภูเก็ต บ้านเนี่ยเขาอยู่กันสิบเอ็ดคน
อยู่กันครบเลยนางสาวเพ็ญนภาก็ไม่ออกมาหลบอยู่ในห้องค่ะอ่า
นายพิมลศักดิ์ก็คิดว่าไม่อยู่บ้านแต่นั่งรอระหว่างนั่งรอ
ไปซื้อเบียร์มากิน กินไปกินมาไม่รู้มี ปากเสียงหรือว่าพูดจาผิด
หูหรือว่าได้ยินอะไรเข้ากับคนในบ้านเนี่ยนะฮะก็เลยชักปืนที่เอามาด้วยเนี่ย
ยิงไปสองนัดอ้างว่าจะยิงขู่แต่ว่าไปโดนคนในบ้าน
โดนขาของพี่ชายเขาบาดเจ็บหนึ่งนัดเฉียวแขนของหลานชายเขา
บาดเจ็บอีกหนึ่งคนนะครับส่วนนางสาวเพ็ญนภาที่หลบอยู่ในห้องเนี่ย
พอเห็นท่าไม่ดีแล้วได้ยินเสียงปืนก็เลยหาทางวิ่งหนีออกมาจากบ้าน

ว่าเขาจะมาทำร้ายที่บ้านแล้วหนูก็เลยหนีอะไรประมาณ คนที่ใช้อาวุธยิงยิงปืน ยิงกี่นัดแล้ว ยิงไปสองแล้วค่ะ บอกว่าสอง ยิงก็สอง พอจะทราบชื่อไหมว่าคนยิงชื่ออะไร ชื่อจริงชื่ออะไร ลูกค่ะบ่าวค่ะ พี่มนต์ศักดิ์ค่ะ นามสกุลอะไรนะ
คบมาแล้วกี่ปีครับ ประมาณห้าเดือนค่ะ
นี่แหละนะนะรู้หน้าไม่รู้ใจ นะดูสิโอ้โห จริงนะ
สิ่งรอบตัวของนายคนนี้ก็ตำรวจแจ้งข้อหาทั้งเรื่องยิงคนบาดเจ็บนะครับ
แล้วก็เรื่องของอาวุธปืนเรื่องของยาเสพติดด้วยนะครับ
ส่วนคนเจ็บสองคนก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล รักษาอาการเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ นะคะโชคดีแค่เจ็บ ครับ